ส่วนเหตุการณ์นี้ก็มีความสัมพันธ์ที่มันทับซ้อนกันอยู่ค่ะ
แต่ที่แน่มันเป็นเรื่องเศร้าเพราะว่ามีคนเสียชีวิต
มีผู้ชายคนหนึ่งอายุสี่สิบสามตกลงมาจากอาคารที่พักสูงเจ็ดชั้นนะคะ
ตกลงมาแล้วก็เสียชีวิตเลย
แฟนสาวอยู่ที่พักเดียวกัน
วิ่งลงมาร้องให้คนช่วยแล้วก็ร้องไห้บอกว่าให้ช่วยหน่อย
แต่กลายเป็นว่า มีภรรยาตัวจริงคนปัจจุบันอุ้มลูกมาด้วย
เห็นสามีเสียชีวิตก็ร้องไห้
แต่มารู้ว่าอ้าวสามีมาที่ตึกนี้เพื่อมาหาผู้หญิงอีกคน
ทีนี้ความเสียใจก็เสียใจแต่ความรู้สึกมันจุกอกอธิบายไม่ถูก
ตำรวจสนเพชรเกษมไปตรวจสอบค่ะ
อาคารที่พักสูงเจ็ดชั้นในซอยเพชรเกษมห้าสิบห้าทับสามนะคะ
ที่กำลังช่วยปั๊มหัวใจกันอยู่ก็คือนายธนเดชนวลสุธาอายุสี่สิบสามปี
ตกลงมากระแทกพื้นตรงนั้นนะคะ นายบารมีอายุสี่สิบสามเป็นคนพบศพคนแรก
แฟนสาวของนายธนเดชเป็นคนวิ่งร้องไห้ขอความช่วยเหลือ
บอกว่าแฟนเขากระโดดตึกลงมา พอมาดูก็พบว่า
กระแทกพื้นนอนอยู่ตรงจุดเกิดเหตุตรงนั้นพยายามจะปั๊มหัวใจ
แต่สุดท้ายก็เสียชีวิตเนี่ยนะคะ แต่อย่างที่บอกว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ทับซ้อนกันอยู่
เพราะว่าหลังเกิดเหตุภรรยาคนปัจจุบันของนายธนเดชผู้ตายที่ตกลงมาจากตึกอะค่ะ
อุ้มลูกมาด้วยนะคะ ลูกชายสี่ขวบนะคะ ครับ
มาที่จุดเกิดเหตุเห็นศพสามีก็ร้องไห้เสียใจหนักมาก
แต่อ้าว มารู้ว่าสามีที่มาตกตึกตรงนี้ ที่มาตึกนี้ก็เพราะว่ามาหาผู้หญิงอีกคนหนึ่ง
ผู้หญิงคนนี้เป็นอดีตภรรยาค่ะ เนี่ยภรรยาคนปัจจุบันก็เลยบอกว่าเสียใจไหมเสียใจสิ ครับ
สามีเสียชีวิตแต่มันเป็นความรู้สึกที่เจ็บปวดจุกอกพูดไม่ออกจริง
ภรรยาคนปัจจุบันก็เลยบอกว่าเธอกับสามีจดทะเบียนสมรสกันอย่างถูกต้อง
มีลูกชายด้วยกันหนึ่งคนตอนนี้สี่ขวบแล้ว
แต่ก็รับรู้มาตลอดว่าสามีแอบมาหาผู้หญิงคนนี้อยู่บ่อย
เธอบอกว่าเธอไปทำธุระต่างประเทศผู้หญิงคนนี้เคยส่งข้อความถ่ายรูปสามีของเธอ
ข้อความลักษณะเหมือนเยาะเย้ยว่าดูสิสามีใครมานอนกับฉันประมาณนี้นะคะ
ภรรยาคนปัจจุบันของนายธนเดชผู้ตายบอกว่าเธอก็พยายามเข้มแข็งตอบกลับไปว่าอยากทำอะไรก็ทำ
เธอคิดว่าสามีจะเลิกคบเลิกยุ่งกับผู้หญิงคนนี้ได้ก็เพราะลูกแต่สุดท้ายสามีเธอก็ยังแอบมาหาผู้หญิงคนนี้อยู่
นั้นหนูไปเมืองนอก ครับ มาส่งพ่อ
ความไปหา บอกดูซิผัวใครนอนกับดูสิผัวใครผัวใครมานอนกับฉันอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยบอกว่าแล้วแต่พวกเธอ พวกเธอจะคุยกันยังไงก็แล้วแต่อยากจะนอนอะไรกันก็แล้วแต่ นิติบุคคลของอาคารแห่งนี้นะคะบอกว่าผู้หญิงที่อยู่ที่นี่แล้วที่ผู้ตายมาหาเนี่ยค่ะพักอยู่ที่ห้องพักตรงนี้เป็นสิบกว่าปีแล้วนะคะ
ผู้ชายคนนี้นายธนเดชผู้ตายเนี่ยค่ะก็แวะมาหาอยู่บ่อยแต่เขาไม่ได้อยู่ด้วยกันคือแวะมาแล้วก็ออกไป
วันเกิดเหตุตัวนายธนเดชมาหาผู้หญิงคนนี้ที่เป็นอดีตภรรยาที่ตึกนี้นะคะก็ดื่มเหล้าดื่มเบียร์กันอยู่ในห้องแต่ว่าตัวผู้หญิงขอเลิกราเพราะว่าฝ่ายชายก็มีลูกแล้วแล้วก็มีภรรยาที่จดทะเบียนสมรสอย่างถูกต้องแล้วแต่ฝ่ายชายไม่ยอมพยายามจะตื้อแล้วก็เอามีดมาข่มขู่แต่พอตื้อพอง้อไม่สำเร็จฝ่ายชายน้อยใจฝ่ายหญิงแล้วบวกกับความเมา ปีนระเบียงหลังห้อง
ดึงตัวฝ่ายชายแต่ดึงไม่อยู่ หลุดมือฝ่ายชายก็เลยร่วงตกลงไปจากตึก ทีมข่าวก็คุยกับในกุ้งที่เขาอยู่ที่หอพักแห่งนี้เหมือนกันน่ะนะคะเขาก็บอกว่าหลังเกิดเหตุได้ยินเสียงคนร้องก็เลยรีบวิ่งไปดูเห็นผู้ตายนอนคว่ำหน้าอยู่หน้าตึกกู้ภัยพลิกตัวปั๊ครับ มหัวใจปั๊มหัวใจอยู่ครึ่งชั่วโมงสุดท้ายก็
ย้ายกันแล้วก็ อาสาก็เข้าไปอีกชุดหนึ่งครับ